มีเหตุการณ์เพลิงไหม้ร้านจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า
แต่สิ่งสำคัญมีผู้ป่วยติดเตียงติดอยู่ด้านใน
ต้องไปช่วยออกมาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ที่เกิดเหตุไปพบเพลิงกำลังลุกไหม้
จากด้านหลังของร้านทองเจริญซึ่งเป็นตึกสูงสี่ชั้นครับ
แล้วก็มีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ด้านในของอาคารด้วย
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็ต้องเร่งใช้น้ำฉีดสกัดไฟ
ระหว่างที่ลุกลามจากชั้นล่างของตึกก็กำลังทำงานกันอยู่สักชั่วโมงนึงครับ

ขณะที่ควบคุมเพลิงนะครับเจ้าหน้าที่ได้ใช้บันไดสูง
พร้อมกับกระเช้าไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ข้างใน
เป็นผู้ป่วยติดเตียงชื่อว่านางจันทราคุณรัตนสิริอายุแปดสิบสองปี
ก็ไปช่วยกันอย่างทุลักทุเลครับเนี่ยฮะแล้วก็ลงมาได้อย่างปลอดภัยก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
นายสุชินคุณรัตนสิริอายุสี่สิบเก้าปีซึ่งเป็นเจ้าของร้านก็บอกว่าตื่นมาเนี่ย
ได้ยินเสียงร้องตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้จากด้านหลังร้านครับ
นะจึงวิ่งออกไปดูเพราะว่าโอ้โหไฟกำลังลุกไหม้ที่บริเวณห้องเก็บของเลย
ก็รีบวิ่งขึ้นไปช่วยแม่คือคุณแม่เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ด้านบน
แต่ว่าเปลวเพลิงมันลุกไหม้ท่วมเลยตัวเขาเองจะวิ่งเข้าไปแต่ว่าไม่สามารถจะเข้าไปได้
ก็เลยทำยังไงดีล่ะรีบโทรไปแจ้งตำรวจก่อนเพื่อขอความช่วยเหลือ
แล้วก็แจ้งทางด้านของดับเพลิงกู้ภัยเข้าไปช่วย
สุดท้ายก็เอาแม่ออกมาได้อย่างปลอดภัยจากด้านบนของอาคาร
พนักงานสอบสวนสพชัยภูมิบอกว่าหลังจากตรวจสอบแล้ว
น่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรแต่ว่าต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ
สาเหตุในการเกิดเพลิงไหม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ